ฝนตกไปดูกันหน่อยพัทธลุงเป็นอย่างไรบ้าง

ไปดูภาพที่พัทธลุงกันเลย
ฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่ครับ
ไหลท่วมในย่านชุมชน

น้ำมาแล้วมันก็แน่นอนพอน้ำมันตกมา

แล้วมีฝนตกลงมาโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะฮะ
นี่ฮะในพื้นที่เมืองพัทธลุงนะฮะ

เขตเทศบาลตำบลแม่ขรีนะครับ

ถนนหลายสายมันไม่ใช่ถนนแล้ว

น้ำรถก็สัญจรลำบากเนี่ยคุณผู้ชมครับ

และบรรเทาสาธารณภัยที่พัทธลุง
ก็ออกประกาศเตือน สิบเอ็ด อำเภอ

จากสภาพอากาศที่จะมีฝนตกหนักยาว

ตอนนี้รอน้ำรอการระบาย

นะคะในเทศบาลเมืองฉะเชิงเศร้า

ฝากกระแสน้ำกันไปเพราะ
ถ้าขับรถเร็วค่ะน้ำมันจะกระเด็น
เข้าบ้านคนที่เขาอยู่ข้างทาง

ขณะที่บ้านเรือนประชาชนเองที่อยู่
ในพื้นที่รุ่มต่ำได้รับผลกระทบหนักเลย

เพราะว่าน้ำท่วมเข้าไปถึงในตัวบ้าน

ไม่สามารถเก็บข้าวของหนีน้ำได้ทัน

เครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นทีวีพัดลม

ชาวบ้านได้รับผลกระทบแล้วก็บอกว่า
เธออยู่บ้านหลังนี้มาห้าสิบห้าปี

เวลาฝนตกก็มีท่วมบ้าง

ไม่คิดว่าจะท่วมถึงขนาดนี้จนไหลเข้าบ้าน

ใช่ อ๋อมัน มันอยู่ติดกับแม่น้ำด้วยเนอะ

ขึ้นมาไง เนี่ยก็เลยเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่
ข้าวของในบ้านได้รับความเสียหายค่ะ
มันก็จะเกิดความเสียหายนะคะอันนี้ฉะเชิงเทราเดี๋ยวมาดูในกรุงเทพกันหน่อยเมืองหลวงของเราไม่

โดยเฉพาะถนนพหลโยธินหน้าโรงพยาบาล

เนี่ยค่ะ ตกเนี่ยท่วมถึงขนาด นี่ไง

เมื่อวานเนี้ย ตอนเย็นฝนตกหนักมากคุณผู้ชมและน้ำระบายไม่ทัน เมื่อวาน
ท่วมถนนทุกเลนอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะรถต้องค่อยค่อยไป
ค่อยไปเนี่ยนะคะอย่างผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้
ถือว่าสู้ชีวิตมากดูเขานั่งนะ
น้ำท่วมจะมิดล้อแล้วก็ยังฝืนขี่ต่อไปด้วยกัน
ไปได้ สู้ชีวิตแต่ชีวิตมันก็สู้กลับหนักเหมือนกัน
ใช่สู้ชีวิตแต่ว่าก็ถือว่าอันตรายแต่ก็ไปได้นะคะ
คลิปนี้เพจสายใหม่ต้องรอดนำมาแชร์ต่อค่ะบอกว่ากรุงเทพไม่แน่จริง
อยู่ไม่ได้พวกเรายังไหวผู้ว่าเก่งต้องเข้าแล้วค่ะ
อันนี้เห็นด้วย ขอขอใช้แฮชแท็กของไทยรัฐเลยนะ
มีป้ายหาเสียงของท่านไหนบ้างอยู่ริมถนนเนี่ยฮะ
มันจะแก้ไขยังไง เออ อีกไม่กี่วันจะได้ผู้ว่าคนใหม่ อ่าใช่ ฝากด้วย
นะฮะเอาเลยกรุงเทพไปปฐุมหน่อยใกล้ใกล้กันนั่นแหละนะฮะนี่ฮะโอ้โห
นี่ฮะอนุสรสถานใช่ไหมตรงนี้พระหลโยธินหน้าอนุสรส
ฐานก็ใกล้กับจุดเมื่อกี้แหละคุณผู้ชมมันลอยต่อระหว่างกรุงเทพกับปทุมธานีเนาะนะฮะ
มันก็ทำให้รถโอ้โหรถเมื่อวานรถตายเยอะ
นี่คุณผู้ชมดูภาพนี้สิคือไอ้ตรงนี้มันไปไม่ได้

เออคนเขาก็จะยังไงดีเนอะก็เลยต้องพยายามชิดขวากัน
บางคนก็ไม่ไหวบางคนก็รถดับกันไป
บางคันตัดสินใจฝ่าน้ำกันไปภาพที่เห็นคือดับ
คนก็ต้องไปช่วยกันเข็นค่ะนะฮะจริงจริงแล้วภาพอันนี้
มันก็ลอยต่อกับภาพเมื่อกี้แหละใกล้กันนะฮะ

แล้วก็ต่อเนื่องไปทางปฐุมนะครับ
ยังไงก็ฝากทางด้านของผู้ว่าเนอะ
เพราะว่าทุกจังหวัดแหละถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาน้ำท่วม